สพดอนตูมจังหวัดนครปฐม
คือถูกตำรวจสืบสวนภาคเจ็ดไล่ล่ากดดันไล่ล่ากดดันนะครับ
กลัวสิกลัวแล้วล่ะกลัวจะโดนวิสามันฆาตกรรมนะครับ
กระทั่งช่วงบ่ายตำรวจคุมตัวเบนกับเพื่อนสองคนมาสอบสวนเพิ่ม
โดยมีพลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์นะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดมาสอบปากคำด้วยตัวเอง
เบื้องต้นนะครับยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยนะ
โดยเขาบอกว่าเขายิงผู้ตายจริงก็ตามข่าวแหละนะครับ

ต่อมานะครับตำรวจคุมตัวเบนไปที่สนามไก่ชนจุดเกิดเหตุที่ดอนตูม
เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เอาเริ่มจุดแรกคุณผู้ชมดูว่าเขาทำอะไร
เบนเนี่ยเดินไปที่กล่องใบใหญ่เนี่ยนะกล่องนี้ใส่อะไรอะ
ใส่อาหารกับยาไก่นะครับแล้วก็ปืนซ่อนไว้

จุดที่สองเป็นทางเข้าสนามนะครับตอนนี้เนี่ยจุดนี้เนี่ย
เอาปืนนะครับมาเหน็บที่เอวแล้ว
แล้วก็เดินเข้าไปที่อัธจันทร์เนี่ยสังเวียนสังเวียนตีไก่นะครับ
จุดที่สามจุดที่ตะลุมบอล
คือจุดนี้เขายิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเสร็จแล้วก็ไปจ่อยิงผู้ตายสี่นัด
ส่วนจุดที่สี่คุณผู้ชมนี่ยิงขึ้นฟ้าทำท่า
แล้วนี่ยิงขึ้นฟ้าเสร็จแล้วก็มาจ่อยิงสี่นัด
จุดที่สี่เขาวิ่งหนีครับ
วิ่งหนีไปขึ้นฟอร์จูเนอร์สีขาวแล้วก็ขับหนี
ตำรวจใช้เวลาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เขาทำแผนกันประมาณครึ่งชั่วโมง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดแถลงผลการจับกลุ่มระบุว่า
คดีนี้มีผู้ร่วมกระทำความผิดเจ็ดคนด้วยกัน
แยกเป็นหนึ่งคดีฆ่าผู้อื่นแล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืน

ส่วนสองคดีช่วยปิดบังซ่อนเร้นการกระทำความผิดหรือหลบหนี
ให้ที่พำนักหรือทำลายหลักฐานมีผู้ต้องหาหกคนได้แก่ใครบ้าง
สรศักดิ์อายุสามสิบสี่ปีดะนุษเดชอายุยี่สิบสี่ปี
อวิรุธอายุสี่สิบเอ็ดปีธวัชชัยอายุสามสิบสองปี
นางสาวสุพรรษาอายุสามสิบห้าปีนางสาวสุภราลักษณ์อายุสามสิบห้าปี

เดี๋ยวจะถูกส่งฝากขังในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ